ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำนะคะ

ผู้หญิงคนนี้เธออายุสี่สิบสองปี
ถูกคนร้ายบุกเข้ามายิงถึงในบ้าน
ขณะที่กำลังนุ่งกระโจมอกอาบน้ำอยู่ในบ้าน
แล้วเธอก็เสียชีวิตอยู่ในหลังบ้านนะคะตรงถังอาบน้ำนั่นแหละ
ตำรวจตอนนี้นำตัวคนใกล้ชิดไปสอบสวนแล้วนะคะ
ว่าใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
มุ่งปมสังหารไปที่เรื่องของชู้สาว

คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่ม

ตำรวจสภ.ป่าบอนเขารับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลหนองทงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
พอไปถึงที่เกิดเหตุอยู่หลังบ้านนะคะ
ก็ไปเจอร่างของนางปิยวัลสุวรรณจันทร์

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่แผ่นหลังเป็นรูเลยค่ะ

นอนเสียชีวิตอยู่ข้างถังน้ำ
ในสภาพนุ่งผ้าถุงแบบกระโจมอกนะคะ
ใกล้กันก็ไปพบหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งชิ้น
ตำรวจก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
นายมณพธรรมพุทธโธค่ะอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นสามีของนางปิยวัลผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ให้การว่านางปิยวัลเนี่ยเลิกรากับสามีเก่า

แล้วก็มาอยู่กินกับนายมณพนี่แหละค่ะได้แปดเดือนแล้ว

นางปิยวัลไปร่วมงานแต่งงานของญาติที่สงขลา

แล้วก็มานั่งทานข้าวกันอยู่ในบ้านนั่นแหละ

มีน้องชายของนายมานพแล้วก็มีลูกชายของนายมานพ
ซึ่งเป็นลูกติดกับเมียเก่าก็ล้อมวงกินข้าวกัน

นางปิยวัลผู้เสียชีวิตก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็นุ่มกระโจมอกเดินไปหลังบ้านจะไปอาบน้ำ

ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งครั้ง
เขาวิ่งออกไปดูก็พบว่าถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

คือนอนหายใจรวยรินอยู่

แล้วก็สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกยศวรรษ
กระจ่างวงผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกว่า

พร้อมกับชุดสืบสวนและก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
จะมาเก็บหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ

สันนิษฐานปมสังหารไว้สองเรื่อง
คือหนึ่งชู้สาวและขัดแย้งเรื่องส่วนตัวนะคะ

แล้วก็คนในบ้านที่อยู่ในระหว่างเกิดเหตุทั้งหมดเลยเนี่ย

ให้ไปตามหาตัวสามีเก่าของนางปิยวัล
มาสอบปากคำเพื่อหาหลักฐานคนร้ายเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็หาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ